คุณผู้ชมอยู่ดีตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว

เธอเนี่ยไปค้ำประกันคนอื่นใช่ไหม

แกแบบหัวเสียมากคุณผู้ชมนะคะ
งานเข้าอย่างหนักพี่ตั๊กมาริยาเจอแบบนี้แหละค่ะ

ถูกคนที่ใช้ชื่อว่านางสาวรวยริน
เอาชื่อและเบอร์โทรศัพท์ไปค้ำประกันเงินกู้นอกระบบ
จนโดนเจ้าหนี้ตามทวงโทรมาด่าแบบสาดเสียเท
เสียแบบนี้ แต่งงอยู่นะว่าเจ้าหนี้ไม่มีการตรวจสอบเลยเหรอ
คือพี่ตั๊กพูดเหมือนเชอรี่เลยบอกว่าจริงแล้วนี่ก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยค้ำประกันใครเลยที่

คือช่วงโควิดเห็นในโซเชียล

หนูไม่มีเงินแม่ไม่มีเงินกินข้าวลูกอะไรอย่างนี้
ก็เลยช่วยไป๓๔ครั้งแล้วปรากฏว่าช่วยไปบ่อยเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วก็คือว่าแบบเขาก็ขอไม่เลิกก็เลยบล็อกไปนะคะ
คนในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มคงกระพันธ
การาแมพี่ตุ๊กกี้สามช่าเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะโดยพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะ
โทรไปสอบถามพี่ตั๊กมะยุลาค่ะ
แกก็ดีนะคือประชุมอยู่ก็มาให้สัมภาษณ์นะคะ
มาเปิดใจเลยนะคะบอกว่าจริงแล้วอย่างที่บอกไปค่ะ
คนที่ชื่อรวยรินเนี่ยคือดูน่าสงสารค่ะ
โอนเงินไปช่วยเหลือ สามสี่ ครั้งค่ะ
แต่ต่อมาคนคนนี้กลับทักมาขอไม่หยุดค่ะ
เห็นผิดสังเกตนะคะพี่ตั๊กก็เลยตัดสินใจบล็อกข้อความไปค่ะ
แต่มาทราบภายหลังนะว่าคนคนนี้อ้างชื่อพี่ตั๊กไปกู้เงินนอกระบบ
โดยอย่างที่บอกไปมีสายลึกลับโทรศัพท์มาต่อว่าเนี่ยแหละค่ะ
ถ้อยคำหยาบคายรุนแรงมากจนเจ้าตัวรับไม่ได้ค่ะ
ตั๊กบอกว่าพี่ไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์อะไรนะ

แล้วที่สำคัญพี่ตั๊กเนี่ยเอาเบอร์คนที่โทรให้ตำรวจไป
ตำรวจโทรไปคือเจ้าหนี้คนนั้นก็ด่าตำรวจกลับมาเหมือนเดิม
ท้ายสุดนะคะพี่ตั๊กฝากเตือนทุกคนค่ะ
หากเจอเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็หนึ่งต้องมีสติ
คืออาจจะเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็ได้

คนรอบครอบอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดค่ะ

บาท พี่บอกสองพันบาทพี่ขอโทษนะพี่พูดพูดพูดแบบบูลลี่นะสองพันบาทนี่กระจอกมากนะ อ๋อ
๒๐๐๐บาทนี่กระจอกมากไงนะ

พี่อาจจะให้เงินคืนไปเลยจะได้จบเรื่อง
คุณให้เขาค้ำประกันทำไมคุณถึงไม่เช็ค
ว่าคนนี้ที่ชื่อตั๊กนี่มันมีจริงหรือเปล่า
พี่ไม่ได้ผู้ดีนางฟ้านางสวรรค์
แต่พี่ก็ไม่ชอบอะไรอย่างนี้
เรื่องคืออย่าไปตกใจ เวลาที่มีปัญหา อืม

การจะช่วยใครก็ต้องดูเหมือนกันนะ

ใช่ค่ะแต่บางทีอย่างที่บอกไปแบบขอความช่วยเหลือ